ความคืบหน้าในคดีของนายสรยุทธ์นะครับ

ถ้าสี่โมงครึ่งของวันนี้ศาลไม่มีคำสั่ง
เป็นอันว่าต้องนำตัวส่งที่เรือนจำ
และสุดท้ายศาลก็ไม่มีคำสั่งให้ประกันตัว
ไปดูบริการล่าสุดกันกับคุณรับพิพันธ์เรือนศรี

เชิญเลยครับ ล่าสุดนะคะศาลฎีกาไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายสรยุทธสุทัศนจินดากับพวกทั้งหมดจึงถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพทันทีค่ะ เจ้าหน้าที่เรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ
นำตัวนายสรยุทธสุทัศนจินดาพิธีกรชื่อดัง นางสาวพิชภาเอี่ยมสะอาดอดีตพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน เจ้าหน้าที่ของบริษัทไร่ส้มจำกัด
และนางสาวมณฑาธีระเดช

ซึ่งถูกศาลอุทธรณ์ตัดสินให้จำคุก

ในคดียักยอกเงินค่าโฆษณาเกินเวลา

เดินทางไปฝากขังยังเรือนจำกลาง

หลังสารดีกาไม่อนุญาตให้ประกันตัว
เพราะต้องห้ามดีการในข้อเท็จจริง
และขณะนี้นายสรยุทธ์ยังไม่ได้ยื่นดีกานะคะ
ระหว่างนี้จึงต้องนำตัวไปฝากขังก่อน
โดยนายสรยุทธ์กับพวกนั่งรถตู้
ไม่ใช่รถควบคุมผู้ต้องหา

และรอทนายยื่นประกันตัวรอบใหม่
ก็คาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
และทั้งหมดนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหว
ตลอดทั้งวันที่สารคดีทุจริต

ค่ะ ครับขอบคุณคุณรับพิพันธ์
ก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มีการรายงานเข้ามานะครับ